บอกว่าแม่บุ๋มปนัดดาของเราไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เรียกว่าทุกครั้งที่มีข่าวของแม่บุ๋มฉ่ำวาวตลอดรวมไปถึงตัวเลขด้วย

ก็อย่างที่รายงานข่าวไปนะคะว่าแม่บุ๋มก่อนหน้านี้ก็ทำเซอร์ไพรส์

แล้วนักข่าวไปรอทำข่าวคือปุ๊บปั๊บทันใจไปหมดค่ะ
คือเขาเรียกว่าสลัดภาพเก่าที่ปกติเวลาเราไปทำข่าว

ก็จะต้องมีสามีเนี่ยค่ะแล้วภรรยาเออนั่งรถเข็นออกมาเปล่าค่ะ

งานนี้นะคะแม่ปุ๋มเปิดใจทุกประเด็นค่ะ
ทั้งเรื่องที่โดนโจมตีว่าท้องเนี่ยไม่บอกใครเลย

บอกว่าเอาจริงนะสามีเนี่ยคุณ

ตัวเองอายุสี่สิบหกอาจจะไปยืนจัดงานแต่งงาน
โอ้โหปวดขาปวดเอ็นร้อยวาย

ก็เลยแบบว่าจัดเงียบกันสองคนไปล่ะค่ะคุณผู้ชม

สาวตอนอายุห้าสิบเหมือนกันค่ะ

เพราะว่ายังไม่เคยมีลูกชายมาก่อน

สามีสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมคะ
สะกิดเลยเธอเธอบุ๋มฉันอยากได้อีกคน
หา แผลยังไม่หายเลยนะ ปฏิโท เออไปฟังเสียงแม่บุ๋มกันหน่อยค่ะอุ้ยเอ็นดูลูก
ตื่นเต้นมาก มากเลยค่ะ เพราะว่า มันมันห่างมานานอะสิบหกปีอะกับอันดาค่ะ
ก็เลยตื่นเต้นไปหมดเลยพอคุณพ่อเขาบอกว่าน้องออกมาแล้ว
พอน้องเขาร้องไห้ค่ะร้องออกมา

มันฟูอะมันฟูในใจเราอะ

แล้วเราได้ยินเสียงร้องเขาก่อนนะคะ
แบบน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเลย

กำลังจะเจอลูกแล้วนะรู้สึกไงบ้าง

จะให้ฉันเป็นแม่วัวพันดีอย่างเดียวไม่ได้
พอก่อน พอก่อน เปรียบเทียบ
รักเลยแม่โบพันดีนะคุณผู้ชมนะคะเรื่องตัวเลขนะคะหลังจากแม่บุ๋มโพสต์ภาพตัวเลขไป

สเล็กลูกชายก็คือเป็นเรื่องสะดวกนะคะแต่ว่าประจวบเหมาะ
ไปเจอเอ่อไปตรงกับที่ซินแสบอกไว้ เอ่อสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที นะคะ และที่สำคัญเลขห้องหลาย อ๋อเหรอ เออ

จดจ้องคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อ
เลขเบิ้ลด้วยนะคะเป็นเลขอะไรเอาไปฟังแม่บุ๋มชัด

เลยนะเนี่ย พี่แจ๊กกะลีนฝากมาถามหมายเลขห้องค่ะ เออ สองสองหนึ่งเจ็ดค่ะ งวดนี้สองสองต้องมานะคะ โอ้โหดังฟังชัด ควบ สองสองหนึ่งเจ็ด เห็นไหมคุณผู้ชม ค่ะ เลขเบิ้ลอีกแล้ว

๑๘หรืออะไรใด

ที่ผ่านตามาเนี่ยค่ะรวมไปถึงเลขห้องคลอดของคุณแม่บุ๋มด้วย อ่า

ไปดูหน้าร้านไปดูหน้าหลาน

ขอให้น้องอเล็กซ์แข็งแรงแข็งแรงค่ะ